ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ในช่วงการจัดสร้างโครงการอุทยานราชพักษ์
ยืนยันว่าโครงการอุทยานราชพักษ์นั้น
การดำเนินโครงการเป็นไปตามที่

นอกจากนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้เตรียมจัดตั้งคณะกรรมการ
ตรวจสอบข้อที่จริงเพิ่มเติมนะคะโดยบอกว่าหากพบการทุจริต
จะดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะติดตามได้จากคุณอรยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดชศรีตบุตรนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ก็ออกมาพูดเพียงสั้นนะคะ
ก่อนที่หน้านี้ได้มีการแจ้งมาทางสื่อมวลชนนะคะ
ว่าจะมีการแถลงชี้แจงเรื่องของโครงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์ค่ะ
แต่ว่าภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทางคุณเอกอุดมเดชก็บอกว่าจะขอกล่าว
เพียงสั้นนะคะว่าในส่วนของการดำเนินการ
โครงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์นั้นทุกอย่าง
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะทุกอย่างนั้นโปร่งใส
ส่วนขั้นตอนนั้นก็มีคณะกรรมการ
ขึ้นมาตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งนะคะซึ่งต้องรอให้การดำเนินการนั้นเรียบร้อยก่อนค่ะ
ในส่วนของการตรวจสอบของกองทัพบกที่มีพลเอกวีรันฉันทศาสตร์โกศล
เป็นประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกนั้นได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
และเรื่องบางอย่างที่ยังค้างคานั้นโฆษกกลาโหมก็จะเป็นผู้ชี้แจงค่ะ
โดยทางพลเอกอุดมเดชนั้นได้มอบหมายให้กับทางพลตรีคงชีพตันตระวานิชนะคะ
โดยระบุนะคะว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงกลาโหมนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ และล่าสุดค่ะ
ได้สั่งให้พลเอกปรีชาจันโอชาปลัดกระทรวงกลาโหมนั้น
แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบขึ้นมาอีกหนึ่งชุดค่ะ เพราะถ้าหากว่าพบว่ามี
ข้าราชการหรือทหารนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องก็จะดำเนินการตามวินัยนะคะ
ยืนยันด้วยนะคะว่าจะไม่มีการปกป้องหรือว่าช่วยเหลือกันค่ะ
และก็ขอให้ทุกคนนั้นเชื่อมั่นในกระทรวงกลาโหมและเชื่อมั่นในกองทัพด้วยนะคะ
นอกจากนี้ยังระบุถึงกรณีที่ปปชจะมีการเข้ามาตรวจสอบ
ก็บอกว่าสามารถทำได้ค่ะเพราะว่ากระทรวงกลาโหมนั้น
เป็นกระทรวงที่มีความโปร่งใสค่ะ และกล้าที่จะให้ทุกองค์กรนั้นเข้ามาตรวจสอบด้วยนะคะ
ในส่วนของการหักค่าหัวคิวนั้นนะคะก็ได้มีการสอบถามแล้วก็ระบุว่า
ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการหักหัวคิวนั้นถ้าหากว่ามีเอกชนรายใดนั้นนะคะ มีการ
ได้รับความเสียหายก็ขอให้ไปร้องยื่นร้องกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ให้ร้องเป็นคดีอาญาค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีใครเสียหายก็ให้ไปยื่นแจ้งความ
ให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะการดำเนินการทุกอย่างนั้น
ทางกระทรวงกลาโหมแล้วก็กองทัพมีความพร้อมในเต็มที่นะคะ
ที่จะให้ทุกองค์กรนั้นเข้ามาตรวจสอบค่ะในขณะเดียวกันนะคะ
ก็ขอร้องสื่อมวลชนนะคะว่าขอให้งดการนำเสนอภาพข่าวที่พาดพิงบุคคล
องค์กรที่จะกระทบภาพลักษณ์รวมถึงความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน
ที่บริจาคเงินให้กับโครงการด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณอารยานะคะ
นั่นก็คือรายละเอียดเบื้องต้นนะคะจากการสัมภาษณ์ของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะคะ
ซึ่งในขณะนี้นะคะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่า
โครงการอุทยานราชพักษ์นะคะเป็นไปอย่างสุจริต
ไม่มีการทุจริตในโครงการนะคะส่วนการที่จะเอ่อ
ให้ปปชเข้ามาตรวจสอบบอกว่าทำได้นะคะแล้วก็ยืนยันด้วยว่า
มีความโปร่งใสสำหรับโครงการนี้ค่ะ